อีกหนึ่งหนุ่มที่ก็ต้องให้กำลังใจเขาเหมือนกันนะคะ
สำหรับหนุ่มนิกคุณาทิพย์ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า

บ่ายวันนี้ค่ะทนายตั้มสิทธาเขาก็เลยพาหนุ่มนิกเนี่ย

พร้อมกับไหว้พระที่วัดสังขทานจังหวัดนนทบุรี
โดยนิกเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ลายหลุดที่พี่พศปล่อยออกมาท้าฟ้องเนี่ย
เป็นของตัวเองจริงค่ะ

หนุ่มนิกเขาวอนขอพี่พศรับสาย

ยันนะคะไม่ฟ้องคนมีพระคุณ
แต่หากโดนฟ้องก็ต้องสู้คดีล่ะค่ะ

เครียดก็มาทำบุญกันดีกว่า
ก็สบายใจขึ้นนิดหน่อยครับพี่
ได้พี่ตั้มคอยให้คำปรึกษาครับ
จริงผมอยากจะได้คำแนะนำมากกว่า
มันเป็นอารมณ์ตอนแรกเลยที่ที่เราขึ้นขึ้นไปที่เราโมโหไปแล้ว
ซึ่งพอผมรู้ตัวว่าแบบเฮ้ยผมมีพฤติกรรมเริ่มก้าวร้าวแล้ว
จริงแล้วเรื่องนี้ผมมองว่ามันไม่ควรต้องถึงศาลหรอกนะครับ

ฝ่ายนั้นผมเห็นตั้งป้อมว่าจะมีการฟ้องร้องแล้ว

ไม่รู้ว่าคุณพศน้อยใจนิกหรือว่านิกก็น้อยใจคุณพศ
เกี่ยวกับบุคคลที่สามอะไรทั้งนั้นเลยครับพี่
ยังไม่ได้คุยเลยฮะติดต่อไม่ได้เลยครับผม
แล้วก็คนใกล้ตัวพี่พศผมโทรไปก็ไม่มีใครรับเลยครับผม

ที่แบบอาจจะมีพฤติกรรมที่แบบ อาจจะแบบ ทำให้เขาไม่พอใจหรืออะไร อะไรเป็นบุญใด

ถ้าเกิดพี่เขาจะฟ้องจริงผมก็คงต้องปรึกษาพี่ตั้มเนาะครับพี่
น้องเขาก็รู้ว่าคุณพศมีเป็นผู้มีพระคุณนะครับ
น้องเขาก็ไม่คิดว่าจะไปมีเรื่องมีราวกับผู้มีพระคุณอยู่แล้วนะครับ
คุณพศเป็นผู้ใหญ่นะครับน่าจะมีเหตุผลเดี๋ยวก็คงจะคุยกันได้แหละ

บอกว่าเจอหลักฐานเด็ดแล้วจะรู้ว่าทำไมถึงไม่ให้อภัย